วันนี้หมวดจรูนก็ไปฟ้องเองเหมือนกันนะครับ
ไปฟ้องตรงนะครับโดยนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือทนายตั้ม
ทนายความของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ได้นำเอกสารคำฟ้องไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อฟ้องคดีอาญาต่อครูปรีชา เจ๊บ้าบินแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ยืนยันว่าขายลอตเตอรี่ให้ครูปรีชาแล้ว
เป็นการไต่สวนคำร้องฉุกเฉินในคดีแพ่ง
เพื่อการอายัดเงินของหมวดจรูน
ทนายสิทธาเปิดเผยหลังยื่นฟ้องทั้งสามคนว่า
ได้รวบรวมประจักษ์พยานและพยานแวดล้อมต่าง

ครูปรีชาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่หมายเลข
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จริง
พร้อมกับฝากบอกไปถึงคนที่ไม่รู้เห็นเหตุการณ์
หรือว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับ
แต่มาเป็นพยานให้การนะฮะให้กับครูปรีชาเนี่ย
ทั้งที่จะมาเป็นในอนาคตหรือว่าทำมาแล้วก็ตาม
หากตรวจสอบพบว่าให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา

ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้
นะครับเพราะว่าเราไปในเห็นคำเบิกความของเขาในชั้นไต่สวนนะครับไต่สวนในเรื่องของการขออายัดเงินนะครับในคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยว่าในการ
ที่สามคนนี้ไปเบิกความนะครับ เป็นการเบิกความที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ โดยมีการ
ทางครูปรีชาเนี่ยได้มาซื้อลอตเตอรี่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
คุณลุงเนี่ยเป็นคนที่ซื้อเลขดังกล่าวไปนะครับ
เราถึงจะดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
แต่ถ้าเกิดอันไหนพยานหลักฐานยังไม่แน่นหนายังไม่เนี่ยเรายังไม่ดำเนินคดีนะครับ
จนกว่าเราจะมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยให้การเท็จอะไรยังไงที่ไหนนะครับ
ต่อไป ซึ่งเดี๋ยวไม่แน่อาทิตย์หน้าจะมีการฟ้องเพิ่มอีกก็ได้นะครับ